นะครับก็ความเคลื่อนไหวฟุตบอลค่อนข้างเยอะนะครับทีมชาติไทยเองเนี่ยก็ชุดใหญ่
เหมือนกันอะยี่สิบสามชั่วโมงได้มั้งถ้าจำไม่ผิดอะมันมีต่อโค้งต่อ
เครื่องอะไรด้วยก็เดี๋ยวความเคลื่อนไหวก็ติดตามได้รายวันที่นี่เพราะว่า
เราจะถ่ายทอดสดด้วยนะครับสามเกมนะครับ ก็นอกจากทีมชาติไทย
ชุดใหญ่แล้วก็ยังมีเรื่องของฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน
ยี่สิบสาม ปีครับก็ ลงสนามนัดแรกไปแล้วก็เสมอกับเวียดนามไป ใช่ครับ
สองประตูต่อสองล่าสุดนี้ก็คือกำลังเตรียมทีมอยู่เพื่อ
นัดสำคัญเลยนะครับนัดที่สองที่จะเจอกับทางมาเลเซียนะครับ
ก็ต้องบอกว่าต้องเน้นแล้วนะครับนัดนี้ถ้าพลาดไปนี่ก็เหนื่อยหน่อย
สำหรับรายการนี้ แต้มเดียวก็ไม่พอครับพรุ่งนี้เตะแล้ว
เพราะว่าจริงเนี่ยเอาจริงเกมที่แล้วเนี่ย
ถ้าไม่ได้แต้มเนี่ยก็แทบจะตกรอบนะ
แต่พอมีหนึ่งคะแนนสำคัญเจอมาเลเนี่ย มีการประเมินกันว่าสี่คะแนนเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะเข้าเป็นอันดับสองได้เหมือนกัน ในกลุ่มของเรานะ ครับ ครับ
ก็ความพร้อมเมื่อวานนี้ก็ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
เราฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เสมอเวียดนามสองต่อสองนัดแรกนะครับ
ก็เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยทางเจ้าเจ็ดชัยพิพัฒน์สุพรรณเพศัตริย์นะครับ
นักเตะวัย ยี่สิบ ปีจากเอสโตริลในโปรตุเกสก็มองว่าแม้ทีมชาติไทยจะทำได้เพียงเสมอกับเวียดนาม สองต่อ สอง
ซึ่งเป็นผลงานที่ไม่ต้องการแต่ทุกคนเองก็ยังคงมีความมั่นใจแล้วก็กระหายในชัยชนะนะครับ
พร้อมมองว่ามาเลเซียเป็นทีมที่มีคุณภาพฝึกซ้อมร่วมกันมานานแล้วก็ยังใช้นักเตะชุดเดิมมาตลอด
ตั้งแต่เล่นรอบคัดเลือกที่มองโกเลียแล้วแต่เชื่อว่าไทยนั้นสามารถเอาชนะมาเลเซียได้ครับ
เอิ่มจากดูแล้วทีมของเราก็เตรียมเตรียมพร้อมกันได้ดีครับ
ความมั่นใจจากหลังเสมอกับเวียดนาม ก็อยากเห็นว่าทุกคนมีความมั่นใจกระหายความชนะครับ
เปลี่ยนใครเขาตั้งแต่มงกาเลียผมก็เคย ตามดูเขาก็ใช้แต่นักเตะเดิม
เหมือนเขาเตรียมพร้อมมาเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ
แล้วการลงเล่นสนามด้วยความมั่นใจผมว่าเราเอาชนะได้ครับ
ครับก็นั่นก็คือชุดยูยี่สิบสามนะครับ
เดี๋ยวติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะครับส่วน

อีกไม่กี่วันก็จะลงแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกของกลุ่ม C แล้ว
ที่อุสเบกิสถานเช่นกันวันที่แปดถึงสิบสี่มิถุนายน
เพื่อล่าตัวเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในปีหน้า
โดยนักเตะในทีมชุดนี้นะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์ค้าแข้งมาอย่างโชคโชนเลยทีเดียว
อายุเฉลี่ยนั้นก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
ศิวรักษ์เทศสูงเนินนั้นอายุมากสุดในทีมชุดนี้นะครับสามสิบแปดปี
ส่วนน้อยที่สุดเนี่ยก็เป็นเจ้ายิมวรชิตกนิษฐศรีบำเพ็ญนั่นเองนะครับ
ไล่เรียงกันหน่อยนะครับกลุ่มอายุสามสิบปีขึ้นไปก็ มีแปดคนด้วยกันนะครับก็
ตามรายชื่อนี่ก็แฟนบอลก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับ
รักเทศสูงเนินมากสุดกวินธรรมสัจจานันท์กิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับ
ธีรทรบุญมาทันพรรษาเหมวิบูลย์สารัชอยู่เย็นอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับ
ส่วนกลุ่มอายุที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีนะครับก็มีสิบห้าคนด้วยกัน
ก็อย่างที่เห็นกันนะครับก็เป็นแกนหลักของทีมชาติไทยมายาวนานแล้วนะครับ
ทั้งศาสลักหายประโคน ยี่สิบหก ปี ธนบูลเกษารัตน์นะครับ ทิสตองโด นะครับ
ชาววัดวีรชาติวรชิตกนิษฐศรีบำเพ็ญที่อายุน้อยที่สุดนะครับ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วก็ปฐมพลบดินทร์ปกรณ์ธิติพันธ์วีระเทพแล้วก็พิธิวัฒน์แล้วก็รวมถึงชยาวัฒน์ด้วยนะครับ
น่าสนใจทีมชุดนี้ประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็โชคโชนมามากมายนะครับ
มากที่สุดเจ็ดคนก็มีกิติพงศ์จักรพันธ์สารัตน์ชาววัฒน์วรชิตแล้วก็ปฐมพล
อีกคนนึงก็คือเจ้ามุ้ยธีรสินแดงดานะครับ
บุรีรัมยูไนเต็ดสี่คนแบงคอกสามคนแล้วก็สมุทรปราการสองคน
ส่วนเมืองทองกับเชียงรายนั้นอีกทีมละหนึ่งคนนะครับ
ก็ย้ำโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นจะถ่ายทอดสดศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับ สาม นัด
วันที่แปดมิถุนายนเวลาสิบเก้านาฬิกานะครับ
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงเช่นกัน
แล้วก็นัดสุดท้ายวันที่สิบสี่มิถุนายนครับ